ของลอตเตอรี่เจ้าปัญหาลอตเตอรี่สามสิบล้านที่กาญจนบุรีนะครับ
หลังจากที่มีคลิปเสียงล่าสุดเปิดเผยออกมาโดยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับ
ในคลิปเสียงมันก็มีกรณีของชายคนหนึ่งที่เสียงคล้ายครูปรีชา
กับชายคนหนึ่งที่ถูกเอ่ยชื่อถึงว่าชื่อแผน
ซึ่งเขาก็มีคนที่เขาออกมาบอกว่าเขาไม่ใช่ในแผนที่เป็นอดีตคนขับรถของแบงค์ที่กาญจนบุรีนะ

เป็นการแนะนำปรึกษาเรื่องคดีความกันนะครับ
ตั้งแต่ช่วงนู้นเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย
หลังลอตเตอรี่งวดนั้นออกแค่แปดเก้าวัน
ก่อนจะเป็นคดีความใหญ่โตนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงไปพื้นที่ที่กาญจนบุรี
ไปถามความคิดเห็นของสามเจ๊
เจ๊บ้าบินเจ๊พัดเจ๊เกียว
ทั้งสามเจ๊เนี่ยเป็นพยานฝั่งครูปรีชาหมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยเจ๊เกียวนะฮะเจ๊เกียวนี่เป็น ผู้ที่เป็นพยานว่า
เห็นว่ามีการขายลอตเตอรี่ให้กับครูปรีชานะครับ
เจ๊บ้าบินนี่เป็นคนได้ลอตเตอรี่มาจากเจ๊พัด
แล้วก็เอาไปขายต่อให้กับครูปรีชา
เจ๊เกียวนางปนัญชยาสุขภูล บอกว่าได้คุยกับในแผนนะ
หลังจากที่คลิปเสียงล่าสุดปรากฏออกมาก็ให้กำลังใจไป
ส่วนคลิปเสียงนั้นเจ๊เกียววิเคราะห์แล้วนะฮะ
เกลียวบอกเลยว่าฟังแล้วไม่ต้องพูดถึงน้ำเสียงเลยนะ
น้ำเสียงเนี่ยจะเหมือนแผนหรือไม่เหมือนแผนเนี่ยอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย
เพราะว่าน้ำเสียงยังไงก็สามารถดัดแปลงได้
แต่สังเกตวิธีการพูดของคนชื่อแผนในคลิปดูมีหลักการมีคำแนะนำมีลักษณะการพูดแบบที่ ไม่ใช่ในแผน
ธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมที่มีอาชีพเป็นคนขับรถของธนาคาร
เจ๊เกียวยืนยันว่าคนชื่อแผนในคลิปเสียงเป็นคนละคนกับแผนที่เป็นพยานในคดีหวยสามสิบล้านกาญจนบุรีนะฮะ
แล้วเจ๊เกียวก็มองว่าไม่แปลก ที่ครูปรีชาจะไปปรึกษาใครเรื่องคดีความ ที่สำคัญก็คือว่าการที่คลิปนี้ ที่อยู่ที่ปอทมาก่อน
ปอทกู้มาจากข้อมูลทางโทรศัพท์ของครูปรีชานั่นแสดงว่าครูปรีชาบริสุทธิ์ใจตั้งแต่แรก เอาโทรศัพท์มือถือสนทนากับใครอะไรยังไงให้กับ เจ้าหน้าที่ปอท ไปดึงข้อมูลออกมาไปกู้ข้อมูลออกมา
แต่นายอัจฉริยะเป็นใครเจ๊เกียวถามนะฮะ นายอัจฉริยะไม่ใช่เจ้าหน้าที่ปอทไปเอาคลิปไปได้คลิปมาปล่อยได้อย่างไร
ปอทต้องแก้ไขเรื่องนี้เพื่อกู้ศักดิ์ศรีของหน่วยงานฐานปล่อยให้ข้อมูลรั่วไหลออกมาได้
เจ๊เกียวบอกว่าอย่างนี้เลย การปล่อยคลิปเสียงในครั้งนี้นะครับเจ๊เกียวมองว่าเป็นการพยายามทำให้สังคมไขว้เขว
แต่ก็ไม่กังวลเพราะว่าคนในสังคมไม่ใช่ผู้ตัดสินเรื่องนี้เรื่องนี้คิดว่าคนที่มีอำนาจตัดสินจะไม่คล้อยตามความเห็นของสังคมจะพิจารณาตามหลักฐานเป็นหลัก
โดยเจ๊เกียวบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่วิเคราะห์นั้นไม่ขอยืนยันนะว่าในคลิปเสียงเป็นเสียงครูปรีชาหรือเปล่า
แต่ว่าคู่กรณีก็คือหมวดจรูนนั่นแหละ ซื้อที่ไหน ซื้อลอตเตอรี่ที่ไหนตอนนี้รู้หรือยัง
เดี๋ยวฟังที่เจ๊เกียววิเคราะห์ให้ดูนะครับ
ระหว่างแผนคนขับรถธนาคารนะคะกับแผนคนที่พูดน่ะ
หลักการคำพูดคนละแบบเลยเจ๊เกียวเป็นแม่ค้ายังฟังออกเลย
แต่ไม่ทราบว่าคนที่เรียนเยอะน่ะฟังออกมา
พยายามโยงเชื่อมให้เป็นสามสิบล้านให้ได้อะ
ต้องชมว่าเก่งถ้าครูปีชาไม่บริสุทธิ์ใจเนี่ย
เขาจะให้หน่วยงานพวกปอทกู้โทรศัพท์ทำไมฝ่ายนู้นบอกว่า
เหมือนแบบโหตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเจ๊เกียวอยากจะถามว่า
นะหายแบบไหนแต่ก็ของหายกันได้เหมือนครูปีชาลอตเตอรี่ยังหายได้เลย
แต่เขาบอกหายไม่ได้แต่ก็แปลกนะ หายแล้วมันหลุดไป
มันไม่ได้มีผลกับรูปคดีเจ๊เกียวเลยไม่ใช้
ไม่ใช้อะไรวิธีการที่สกปรก
และทำให้คนดูเนี่ยเฝ
แต่ที่จริงคนดูเนี่ยก็ไม่ได้ตัดสินสามสิบล้านนะ

เกี่ยวกับนายเกี่ยวกับท่าน

เขาคงไม่ให้สังคมมาบีบเขาเป็นการตัดสินใจหรอก

ถึงทำได้ทุกอย่าง

แต่ถ้าปอทปล่อยออกมารั่วไหลนี้

คงจะเก่งเรื่องเชื่อมเรื่องโยง

เจ๊เกียวขอขอชมนิดนึงนะอาชียะนะ

ครูปีชาซื้อลอตเตอรี่
ไม่ใช่ในห้องนอนหรือห้องน้ำนะคะ

แต่จรูนซื้อที่ไหนถาม
แค่นี้แหละรู้หรือยังจนป่านนี้เจ๊เกียวนะประกาศมาว่าเออ
มาสองเดือนแล้วนะไปรับรางวัลที่จรูนห้าล้านยังไม่มีออกมาเลย
ทีนี้มาดูอีกหนึ่งเจ๊ค่ะเจ๊บ้าบินค่ะ
นางรัตนาพรสุภาทิพย์นะคะ
ก็มาพูดถึงว่าตอนนี้มันมีข่าวลือ

คลิปเสียงต่อไปเนี่ยที่จะปล่อยออกมาจะเป็นเสียงคล้ายเจ๊บ้าบิน
เสนอตัวว่ายอมเป็นเมียครูปรีชาถ้าชนะคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาท

เนี่ยค่ะก็เลยไปถามเจ๊บ้าบินเรื่องนี้
เจ๊ก็บอกว่าโอ๊ยไม่เคยพูดแบบนั้นนะคะ
แต่อาจจะเป็นการพูดเล่นกันบ้างเลยจำไม่ได้
แต่เรื่องจริงก็คือไม่อยากมีผัวค่ะไม่อยากมีสามี

ก็อยากทำมาหากินไม่อยากหาภาระให้ตัวเอง

แล้วบอกว่าถ้ามีคลิปก็เปิดออกมาอีกเลยค่ะ

ใครอยากจะพูดอะไรทำอะไรก็ทำ

เป็นการละเมิดอำนาจศาลนะคะ
คนที่รู้จักจัดระเบียบตัวเองน่าเคารพ
แต่คนที่ไม่จัดระเบียบชีวิตจะเละเทะ

ก็ไปต่อยกันเถอะจะเป็นแชมป์หรือรองแชมป์อีกเรื่องหนึ่ง

แล้วก็บอกว่าส่วนตัวก็พร้อมนะคะ
ที่จะขึ้นศาลในฐานะพยาน
ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรแล้วก็ไม่กังวลด้วย
ถ้ามีการปล่อยคลิปเสียงทั้งหมด
แล้วถ้าเป็นเสียงที่กู้มาจากการพูดคุยในโทรศัพท์
ก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากโทรศัพท์ไปติดตามทรัพย์

ส่วนอื่นก็จะไม่ขอพูดอะไรไปมากกว่านี้
กลัวว่าจะเป็นการละเมิดอำนาจศาลค่ะ
มีการเสนอตัวว่าจะเป็นเมียปีชาถ้าชนะคดี

ไม่เคยพูดเลยอาจจะเล่นหรือยังไงไม่ทราบ
แต่ตอนนี้เรื่องจริงคือไม่อยากมีผัว
อยากทำกินไม่อยากหาภาระหางานให้ตัวเอง
ไม่ไม่รู้สึกยังไงหรอกลูก
เพราะว่า เราปล่อยวางแล้ว

แล้วก็จะไปละเมิดอำนาจศาลนะ
คนที่รู้จักจัดระเบียบตัวเองมันน่าเคารพ
แต่คนที่ไม่จัดระเบียบให้ชีวิตตัวเองมันเละเทะ
อย่าไปต่อยข้างทางเหมือนมวยวัดเลย
เขามีทางให้เราเดินเราก็ต้องเดิน
อย่าไปนัดกันไปทำอะไรในป่าละเมาะเลย
ไอ้ที่คนทำหายกับคนเก็บได้น่ะมันญาติกัน
ปล่อยเขาไปหรือจะไม่ญาติ

แล้วแต่เขาเฉยเราไม่มีความรู้ไม่เป็นช่างไม่ได้จบวิศวะอะไร
เราก็พยานก็อยู่ส่วนพยานนั่นแหละลูก
ไม่ตื่นเต้นไม่เครียดอะไร นะจดหมายแล้วเราอยากจะโชว์หลักฐานให้นักข่าวดูจังเลยมัน

ยังไงก็คนเดิมเราเป็นพยานเราไม่ได้เป็นโจทย์
คนที่ให้เกียรติจัดเราเป็นนักโทษเป็นผู้เป็นจำเลย
ความสามารถของเขาคิดได้แค่นั้น

เป็นการติดตามทรัพย์เป็นการติดตามหาลอตเตอรี่
เห็นไหมได้ให้ไหม

พอลูกพอเดี๋ยวละเมิดศาล

คือเจ๊บ้าบินบอกว่าถ้าจะมีคลิปเสียงอะไรหลุดออกมา
ถ้าเป็นเสียงที่คุยกันทางโทรศัพท์เนี่ย
เจ๊ก็คุยอยู่เรื่องเดียวก็คือการติดตามทรัพย์
ว่าลอตเตอรี่อยู่ไหนถูกไหมอะไรยังไง

แต่ถ้าจะพูดเล่นเรื่องอื่นอะไรยังไงเนี่ย

แต่ว่าส่วนตัวแล้วยืนยันว่า

มีลูกกวนตัวมีผัวกวนใจ
โบราณเขาบอกนะเขมสอน
เราก็ไปถามความคิดเห็นแล้วก็ดูบรรยากาศของแม่ค้าลอตเตอรี่
แม่ค้าก็บอกกันว่าขายดีกว่าเดิมนะเดี๋ยวนี้
เพราะว่ามีคนต่างถิ่นแวะเวียนมาซื้อกันบ่อย

ข่าวเรื่องนี้มันดังด้วยนะ แล้วก็กาญจนบุรีคนก็มาเที่ยวเยอะ
แวะง่ายนะฮะตลาดเวสซิตี้คนก็มักแวะมาดูเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่กันหน่อยนะครับ
เจสามคนนี้เขาก็มีคนมาขอถ่ายรูปเยอะทีเดียวนะครับ
ไหนทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็ไปตามความคืบหน้าถามความเห็นเรื่องนี้แล้ว
เจ๊เกียวที่ให้สัมภาษณ์วิเคราะห์เรื่องคลิปเสียงที่เกิดขึ้นแล้ว ก็เลยฝากมาถึงคุณเขมสอนด้วย
บอกเห็นแหมคุณเข็มมาสอนอ่านข่าวพูดถึงเจ๊เกียวบ่อย
คุณภาคภูมิด้วย ฝากมาทั้งคู่ อ้าว
ท่านผู้ชมด้วยนะ เตรียมกระดาษปากกาไว้ครับเดี๋ยวลองดูว่าเจ๊เกียวฝากอะไรมาครับ
จดได้ไม่มีปัญหาแต่เจ๊เกียวบอกต้องไปซื้อที่แผงเจ๊เกียว
คือผู้สื่อข่าวที่ลงพื้นที่ไปคุณยุธยาตุ้มมี

พี่มิวพี่อุ๋ยไปแซวอะไรเจ๊เขาหรือเปล่า

ถ้าเราถูกทำไงเนี่ย เอาให้ถูกก่อน
เพิ่งไปคิด เอาให้ถูกก่อน
ขอบคุณเจ๊ค่ะจดแล้วเรียบร้อยค่ะ